แต่อีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่า
เวอร์ร้อนเวอร์ฮอตเวอร์
เบอร์แรงมากจริงคุณเห็นไหม

เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนวิวกันไป
อุณหภูมิในประเทศไทยเนี่ยว่าร้อนฉาแล้วใช่ไหม
สาวคนนี้ไม่ค่ะร้อนกว่าประเทศไทย
เพราะว่าเธอบินไปพักร้อนไกลถึงเมาดีฟนะคะ
และแน่นอนว่าไปทะเลเมาดิฟต์ทั้งที
ก็ไม่พลาดที่จะสลัดผ้าอวดชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่

เว้าบนเว้าล่างเว้าขาสูงเว้าเอวนะคะแล้วก็
กินี่ตัวจิ๋วก็มีนะคะเผยให้เห็นสวดทรงองค์เอวสุดสถาน
โอ้โหท้าทายสายลมแสงแดดซะละเกินคุณค่ะ
แม้งานนี้นะคะสาวไอซ์จะโพสต์รูปเดี่ยว

แต่บอกได้เลยคำเดียวว่าไม่เปล่าเปลี่ยวหัวใจแน่นอน
เพราะว่ามีบอดี้การ์ดในชีวิตจริงค่ะ

ไปคอยเทคแคร์ดูแลไม่ห่างเลย
รวมถึงทำหน้าที่เป็นช่างภาพส่วนตัว
จนเนี่ยสาวไอซ์เขาได้ช็อตแบบว่าเด็ดอย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะ
ว่าแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าควงกันไปเที่ยวทะเลเมาดิฟต์แบบนี้
เขาบอกว่ามันเป็นดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์บนดิน
เฮ้ยจะมีเรื่องราวดีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นบนนี้หรือเปล่า
เชียร์อย่างพวกเราก็ลุ้นนะคะ
คู่นี้อีกหนึ่งคู่ที่ใกล้แล้วดิฉันว่า